มีเหตุการณ์ฆ่าโหดเกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะคะมีแม่ม่ายคนหนึ่งอายุสี่สิบสามปีค่ะ
ถูกคนร้ายบุกเข้าไปถึงในบ้านนะคะแล้วก็ทำร้ายร่างกายทุบหัว
เอาสายไฟรัดคอเอาถุงพลาสติกยัดปากนี่
ฆ่าเขาตายแบบนี้อะค่ะครับเบื้องต้นคาดว่าคนร้ายเนี่ย
น่าจะมีอย่างน้อยน้อยสามคนนะคะอาจจะเข้ามาเคลียร์ปัญหาอะไรกันสักอย่าง
ไม่ลงตัวเกิดทะเลาะกันแล้วก็ฆ่ากันตายแบบนี้ค่ะ
ตำรวจสพห้วยยอดจังหวัดตรังได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีชาวบ้านถูกทำร้ายจนเสียชีวิตที่บ้านหมู่สองตำบลนาวงก็ได้มีการประสานแพทย์ประสานกู้ภัยเข้าตรวจสอบ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะชาวบ้านก็มาจับกลุ่มดูเหตุการณ์กันนะคะ
ในห้องนอนของบ้านหลังนี้ห้องนอนอยู่กลางบ้านเจอศพนางวนิดาตุลยสุขอายุสี่สิบสามปี
สภาพก็คือคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่นะคะบนพื้นกระเบื้องติดกับเตียงนอน
เสื้อถูกดึงขึ้นมาถึงคอจนเห็นเสื้อชั้นในแล้วเขาก็ใส่ผ้าถุงใส่กางเกงชั้นในแบบนี้ค่ะ
แต่ว่ามีผ้าคลุมอยู่มิดทั้งตัวเลยนะคะแล้วก็ที่ศพเนี่ยมีสายไฟชนิดอ่อนรัดอยู่ที่คอ
มีถุงพลาสติกในถุงพลาสติกมีสำลีอยู่ด้วยนะแล้วเอาถุงนี้ยัดใส่ปากเขาอะค่ะ
ส่วนตามตัวมีแผลเต็มไปหมดมีร่องรอยการต่อสู้เต็มไปหมด
ที่หัวก็มีบาดแผลชะกันจากการถูกทุบด้วยของแข็งตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปพบศพ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงนะคะจากการตรวจสอบในห้องนอน
ข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อนห้องกองเลือดนี่มีอยู่หลายจุดเลยค่ะ
ฝาผนังก็มีรอยเลือดจากฝ่ามือภายในห้องแล้วก็มีทีวียังเปิดค้างอยู่เลยนะคะ
จากการสืบสวนสอบสวนผู้ตายเป็นแม่ม่ายหย่าร้างกับสามีไปยี่สิบปีแล้ว
มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนลูกชายก็อายุยี่สิบสี่แล้วอะค่ะ
เป็นพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งบนเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
ตัวผู้ตายอยู่บ้านคนเดียวมาตลอดแต่ว่าใกล้ใกล้กันก็มีบ้านของญาติพี่น้องอยู่ด้วยนะคะ
ผู้ตายก็มีนิสัยเป็นมิตรกับทุกคนแต่ว่ารักสันโดษชอบเก็บตัวชอบอยู่คนเดียว
แล้วก็ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไร ทีนี้ก็ต้องมีการไปสอบถามคนใกล้ชิดอะนะคะ
ได้ไปคุยกับพี่สาวของผู้ตายชื่อว่านางปรียาตุลยสุขอายุห้าสิบเจ็ดปี
พี่สาวของผู้ตายคนนี้เป็นคนพบศพคนแรกด้วยค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าปกติทุกเช้าผู้ตายก็จะมากินขนมจีนที่ร้านใกล้ใกล้บ้านนี่แหละ
แต่วันนี้สายแล้วก็ยังไม่ออกมาจากบ้านพี่สาวก็เลยรู้สึกว่ามันผิดสังเกต
บ้านก็ล็อกปิดประตูด้วยตะโกนเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบด้วย
ก็เลยเรียกเพื่อนบ้านช่วยกันงัดหน้าต่างเข้าไปในบ้านนะคะ
พอเข้าไปปุ๊บโอ้โห พบว่าน้องสาวเป็นศพซะแล้วอะค่ะ
ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
อยู่คนเดียวบ้านอยู่คนเดียวตั้งแต่สร้างบ้านมา
ผู้หญิงไม่มีผัวลูกก็มีแต่ว่าไม่เคย
ไม่เคยเกิดแล้วก็ให้ของไปเลี้ยงไม่เคยมาไม่เคยไปมากัน
เจ้าหน้าที่บอกว่าจากการประเมินเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
คนร้ายน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสามคนน่าจะเป็นผู้ชาย
เข้ามาในบ้านอาจจะมีการพูดจาตกลงเจรจาอะไรกันในบางอย่าง
แต่ตกลงกันไม่ได้แล้วก็เกิดการต่อสู้กันอย่างรุนแรง
มีแผลทั่วตัวค่ะคนร้ายใช้ของแข็งทุบศีรษะ
เอาถุงสำลียัดปากแล้วก็ฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
วิธีการฆ่าก็คือใช้สายไฟที่มีการต่อจากหลอดไฟในห้องค่ะ
รัดคอจนขาดอากาศหายใจและสุดท้ายเสียชีวิต

ปมการสังหารโหดครั้งนี้อาจจะมาจากเรื่องความขัดแย้งในธุรกิจบางอย่างที่ไม่ได้เปิดเผย
หรือเรื่องชู้สาวก็ยังไม่ตัดทิ้งนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นม่ายแล้วก็อยู่คนเดียวมานาน
ตำรวจก็จะสืบสวนสอบสวนเพื่อตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ